แรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่น่าตกใจ
ตกใจกันตั้งแต่ช่วงก่อนแล้วนะคะ
กรณีเฮลิคอปเตอร์ตกที่ประเทศอังกฤษนะคะ
และถึงแม้ว่าจะไม่มีการยืนยันออกมาว่านายวิชัยศรีวัฒนประภา
แต่ข่าวนี้ก็ทำให้คนในวงการบันเทิงที่เคยร่วมงานกับเจ้าสัววิชัย
ถึงกับตกใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
อย่างพระเอกหนุ่มพี่ป้องนวัดเองในฐานะพรีเซนเตอร์

เช่นเดียวกับนักร้องหนุ่มกัณพัฒน์นะคะ
เช้านี้เขากำลังบินไปทำงานที่ญี่ปุ่น
พอฟังข่าวนี้ปุ๊บอึ้งเลยค่ะ
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดแล้วก็อยากจะเช็คข่าวให้แน่ใจก่อน
ซึ่งหนุ่มกัณพัฒน์เนี่ยจริงแล้วเขามีคุณแม่บุญธรรม
อยู่ในเครือญาติตระกูลศรีวัฒนประภา
ช็อกกันหลากหลายวงการวงการกีฬาวงการบันเทิงเองก็ตกใจอยู่ไม่น้อย
ซึ่งพี่ป้องนวัดเองเนี่ยเพิ่งจะบินไปพูดคุยเรื่องงาน
กับคุณวิชัยมาเมื่อสองวันก่อนนะคะ
พอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นพี่ป้องเองก็รู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีการแชร์คลิปแชร์อะไรที่เป็นข่าวเฮลิคอปเตอร์ตกเยอะแยะมากมาย
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อหรืออะไรนะคะ
ให้รอเช็คข่าวที่แน่ใจผ่านทางไทยรัฐทีวีของเรา
ซึ่งเราจะเกาะติดสถานการณ์นี้มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ